มาดูกันต่อกับคดีความนะคะของแม่หมูพิมพากาแล้วก็น้องนายนภัส
วันก่อนหน้านี้นะคะคู่กรณีนี้ก็ได้นำหลักฐานมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่แบบสัญญากันแล้วนะคะ

ท้ายที่สุดนะคะแม่หมูก็งัดหลักฐานมาเป็นกองทัพเลยค่ะ
นี่คือคู่กรณีนะคะที่ออกมาชี้แจงคือนำรูปไปขึ้นป้ายเนี่ยแหละค่ะ
สรุปแล้วโอ้โหก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแต่เหมือนเคลียร์กันแล้วนะ

แต่ว่าท้ายที่สุดพี่หมูออกมาโต้กลับว่าจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น
ที่สำคัญพี่หมูเองไม่ได้เงินค่าชดเชยอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังแม่หมูกับน้องเจมส์นะคะให้สัมภาษณ์ทนายเจมส์นะคะ
ก็แถลงข่าวแล้วก็มีน้องนายนพัฒน์เป็นคนไลฟ์ด้วยไลฟ์สดตลอดเลยนะคะ

ข้อเสนอที่แม่เสนอไปสามข้อเขาตกลงมาสองข้อนะคะ
ก็คือยอมจ่ายค่าเสียหายนะคะ
คือยอมที่จะรับผิดขอโทษ
แต่แม่ถามว่าทำไมล่ะแล้วทำไมข้อที่สองที่แม่ขอให้แสดงเจตนาบริสุทธิ์
ที่จะไม่ใช้รูปน้องอีกถึงทำไม่ได้ต่อให้จ่ายเงินแม่มากี่ล้านสิบล้านเพื่อเรียกค่าเสียหาย
แล้วยังเอารูปน้องไปใช้อีกเนี่ยแม่ไม่ยอม
สรุปง่ายคือแม่ไม่รับเงินจากเขาแม้แต่บาทเดียว
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคุณจะจ่ายเราเท่าไหร่
เราไม่อนุญาตให้ใช้รูปเรา

แต่เมื่อวานนี้ภาพน่ารักก็คืออย่างที่บอกไป

ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยถึงที่ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะเรื่องคดีความ

อย่างที่น้องนายบอกว่าคุณแม่เขาอยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน
แล้วก็มีประสบการณ์ตอนนี้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นผลประโยชน์ของลูกเนี่ย
คุณแม่ต้องดูแลอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะคะ